ชมคะวันนี้ปัดขอแต่งตัวหลอนๆให้เข้ากับบรรยากาศฮาโลวีนแบบนี้หน่อยนะคะ เพราะว่าเราอยู่ที่งานมหกรรมเล่นกับผีที่เมกะบางนาค่ะ เขามานำเสนอในตอนที่มีชื่อว่า
เรือนจำสยองจองจำผี ซึ่งจะน่ากลัวแบบไหน
น่ากลัวกว่าปัดหรือว่า สองคนนี้ตามปัดมาเลยค่ะ
คุณผู้ชมคะ มันขนหัวลุกมากเลยค่ะ
ช่วยเป็นกำลังใจให้ปัดด้วยนะคะว่าปัดจะรอดไหมวันนี้
ต้องบอกเลยค่ะว่างานมหากรรมเล่นกับผีปีที่หก
ตอนเรือนจำสยองจองจำผี ดีกรีความน่ากลัวไม่แพ้ปีไหนๆค่ะ
เพราะว่ากว่าปัดจะตะลุยทั้งแปดแดนออกมาได้
ต้องผ่านวิญญาณนักโทษที่ทุกข์ทรมานกับการถูกจองจำในเรือนจำนี้
เรียกว่าต้องกรีดร้องกันไปหลายตลบ
โดยเฉพาะจุดที่เป็นไฮไลท์ที่แทบจะไม่กล้าเดินหน้าต่อ
แต่ก็ถอยหลังกลับไม่ได้ซะแล้วล่ะค่ะ
ใครที่อยากรู้นะคะว่าข้างในจะเป็นอะไรยังไง
ผู้กล้าอย่างคุณเท่านั้นจะต้องมาทดสอบ
ความเฮี้ยนในเรือนจำแห่งนี้ที่เมกะบางนาค่ะ
บอกเลยว่า สภาพพี่ออกมาจากตรงนั้นแล้วก็อยู่ตรงนี้
บอกเลยว่ามันมันขนหัวลุกมากซึ่งใครหลายๆคนที่ ได้มาอยากมาสัมผัสความหลอน
แน่นอนค่ะต้องมาเรามีเพื่อนนะคะ
คุณผู้ชมในช่วงฮาโลวีนแบบนี้นะคะ ต้องมาสัมผัสกันค่ะ

โอ้ยอยากรู้จังเลยว่าคุณทอปัดเนี่ยคุมสติตัวเองได้ยังไง

ใครที่อยากจะไปสัมผัสกับประสบการณ์ความหลอนแบบนี้
คุณผู้ชมก็สามารถไปกันได้ที่เมกะบางนา
วันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคมนี้นะจ๊ะ
ใช่ค่ะห้ามพลาดนะคะผีแต่ละตัวจ้างร้อยเล่นล้านทั้งนั้นเลยนะคะ